เดตต่อเนื่องเรื่องของกรณีการเสียชีวิตของเจ้าสัววิชัยนะครับ
ก็ล่าสุดเนี่ยทางเพจของตำรวจท้องถิ่นของเมืองเลสเตอร์นะครับ
สำหรับรายชื่อของผู้เสียชีวิตทั้งห้านะครับที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ที่ตกเนี่ยนะครับ
รายชื่อนี้ก็ประกอบไปด้วยแน่นอนล่ะครับ
หนึ่ง นายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรนะครับซึ่งอยู่ในเครื่องด้วย
รายชื่ออื่นนั้นก็จะมีรายชื่อของนางสาวนุสราสุกหน้าไม้
นายกวีพรพันแพร่นายอีริกชาวาเฟอร์ซึ่งเป็นนักบิน
แล้วก็ผู้โดยสารอีกคนก็คือนางสาวอิซาเบลล่าโลซ่าเลโควิชนะครับ
รวมทั้งสิ้นห้าบุคคลนะครับซึ่งเป็นการโพสต์ข้อความยืนยันว่า
เหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ด้านนอกสนามฟุตบอลคิงพาวเวอร์สเตดียม
มีผู้โดยสารและนักบินรวมห้าคนอยู่บนเครื่อง
เปิดเผยชื่อออกมาชัดเจนอย่างที่ผมอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังไป
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อประสานงานกับญาติของผู้เสียชีวิต
ให้ทราบเรื่องก่อนที่จะเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณชนต่อไปนะครับ
ซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานตรวจสอบอุบัติภัยทางอากาศ
ห้ามคนเข้าออกบริเวณนี้โดยเด็ดขาดและคาดว่าจะใช้เวลาอีกหลายวัน
กว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนถึงสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุที่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อผู้เสียชีวิตออกมา
เนื่องจากเป็นไปตามขั้นตอนปฏิบัติตามระเบียบของเจ้าหน้าที่
ซึ่งต้องแจ้งให้ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตได้ทราบก่อน
แล้วจึงจะเปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับ
นี่เป็นข้อความในเพจนะครับ
ซึ่งเป็นตำรวจท้องถิ่นนะฮะนี่ล่าสุดออกมาแบบนี้แล้วนะครับ
ก็รายชื่อออกมาได้ครบทั้งห้ารายชื่อนะครับ
ใช่ค่ะก็นี่ก็เป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะคะ

หลังจากที่ยกตัวขึ้นจากในสนามแล้วเนี่ยนะคะ
กำลังออกมาคือเฮลิคอปเตอร์จะบินกลับลอนดอน
แล้วก็มาประสบเหตุเพราะว่ามีความขัดข้องที่บริเวณใบพัดด้านท้าย
แล้วก็ตกอยู่บริเวณลานจอดรถอยู่ห่างกันจากในสนามประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ